Yeah. ผู้ชายในฝัน
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยเมาส์มอยกับผู้ชายในฝันถึงเรื่องราวความสามารถที่ไม่ธรรมดาของคัตโตะกันไปแล้ว
แต่วันนี้เราจะล้วงลึกเรื่องราวอะไรกันอีกแฟนคลับห้ามพลาดเลยค่ะ

นะคะน้องคัตโตะอีกวันหนึ่ง สวัสดีอีกรอบค่ะ เพลงก็เพราะเขียนหนังสือก็เก่ง เก่งทุกด้านเลยเลิศมากๆ สวัสดีอีกรอบค่ะ
เราส่วนตัว จริงๆตั้งแต่แบบสมัยตอนวัยรุ่นนะครับ ผมมี อืม
สเปคสาวเป็นผู้หญิงร้ายๆครับ
ทำไมที่นี่มันร้อนอย่างเงี้ยนะ ผม
เขาบอกว่าคุณคาโตะเนี่ยนะคะเวลาที่ชอบใครเนี่ยมักจ้อง
จ้อง จ้องทำไม ก็คือ อ๋อไงร้ายไง
อะไร จ้องยังไงอะ ก็คือก็คือจริงๆเคยมีคนสอนไว้ตอนเด็กๆเพื่อนนะ
เขาเป็นคนแบบว่าโอ้โห จีบสาวเก่งเขาบอกว่า จีบสาวเก่ง
จะต้องแบบเคยแบบต่างคนต่างเหมือนไม่รู้รู้จักกันอะ
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งจ้องตากัน มองแล้วแบบเฮ้ย
มองแล้วเขาก็มองเราคือมองกันแบบเหมือนอยู่สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครหลบกัน เราก็ดูถ้าเกิดเราดูว่าเออเขาน่าชอบเราแล้วเราก็ชอบเขา
เราก็ค่อยค่อยหาวิธีคุย ใช่ใช่ใช่ ขยับขยับขยับ
แสดงว่าไม่เคยมีแฟนเป็นแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนมีแต่แบบเป็นคนที่แบบว่าเราไม่เคยเจอ

อวัยวะส่วนไหนก่อนอวัยวะส่วนไหน
เดี๋ยวผมขอขอเฉลยกันเลยนะครับ ไม่มีใครเคยบอกว่าชอบอวัยวะอะไรของผมส่วนไหนเลยครับ
ผมมาคิดดูจริงๆนะครับไม่มีใครเคยพูดว่าเออเราชอบส่วนนี้ของเธออะไรอย่างเงี้ย

เฮ้ยจริงเหรอไม่แล้วคือเมื่อกี้ถามบอกว่ามีคนชอบมองส่วนไหนใช่ไหม
งั้นถามกลับชอบมองส่วนไหนของผู้หญิง
เราเหรอ ก็ชอบดู ดูหน้า อืม อะไรอะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร

เออชอบผู้หญิงน่ารักเปรี้ยวสวยไทย
ชอบผู้หญิงแบบ เบี้ยวอะ

แต่ใช่เหรอ ปัจจุบันเขาดูน่ารักน่ารักไม่ใช่เหรอ?
ผมชอบคนที่ร้ายกับทุกคนยกเว้นผมครับ
มันตรงเราเลย
และผู้หญิงแบบไหนที่แบบต้องหนีให้ไกลไม่เอาเป็นแฟนแน่นอน

แต่ผมว่าแต่ละคนผู้หญิงมี character ที่ต่างกันมากกว่าว่า
แล้วแต่ว่าเขาเขาเขาชอบใครเขาจะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับคนนั้น

นี่ไงผู้หญิงที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ
จุกจิกจู้จี้ ขี้หึง ได้ไหม ได้ไหม มีแฟนมีแฟน
มีมาแล้วนะครับ มีมาแล้วแล้วถ้ามีแฟนขี้หึงได้ไหม?

แสดงว่ารับได้หมดทุกอย่าง ก็โอเค ถ้าดูๆแล้วไม่ค่อยใช่เนี่ย

เพราะว่าแบบคุยแล้วมันแบบว่าเออคงไม่
ใช่ ไม่คือตอนแรกคือแบบใช่แล้ว กลายพันธุ์อะ เหมือนกลายพันธุ์ คิดว่าใช่ไงเพราะผู้หญิงเขาปรับตัวให้คุณเหรอ กลายพันธุ์ก็ต้อง
ก็ต้องเรียนรู้ผมว่าก็ต้องคุยกัน

ส่วนมากก็ถ้าถ้าถ้าชอบไปแล้วก็ต้องปรับตัว
แต่ถ้าเกิดปรับไม่ได้แล้วก็ต้องทางใครทางมันละ
ก็ต้องบอกเขาอะครับว่าถ้าเกิดแบบ
คือเราไม่ได้คิดว่าจะอยู่กับเขาแบบแป๊บ

เราก็บอกเขาว่าเออมันน่าจะจูนกันได้อยู่ด้วยกันนานๆ
คิดว่าแบบอยากได้คุณเป็นแฟนเพราะคุณดูเป็นคนโรแมนติก
ดูเป็นคนเข้าใจผู้หญิงดูเป็นคนตลก
ดูเป็นคนแบบสุนทรีแบบ โรแมนติกอะไรอย่างนี้

ส่วนมากก็ผมว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบพีคอะไรมาก

แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ทำให้กันทุกวัน
คือเราพูดพูดดีกับเขาทุกวัน
เราไม่เคยไม่เคยมีเรื่องที่ไม่ทำให้เขาไม่สบายใจให้เขาอะ

ไม่พูดไม่ดีไม่เคยลงมือลงไม้
ไม่เคยว่าไม่เคยใจร้อน

ยายามพยายาม ที่เราทำ

หลายคนอาจจะมองเฮ้ยเราพยายามทำเป็นคนดี
แต่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้แบบทำตัวเพื่ออยากเป็นคนดี
แต่เราเชื่อว่าเราทำแล้วไอ้บรรยากาศรอบนี้มันอยู่กับเรา

คนอื่นก็อยากมาอาศัยอยู่กับไอโซนนี้ของเรามากกว่า
เราว่าอย่างนี้ก็เป็นคนโรแมนติกนั่นแหละ
เอาสุดท้ายสุดท้ายให้แนะนำสาวๆที่แบบว่า
เกี่ยวกับผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงที่ทำตัวแบบไหน

ผมว่าผู้ชายเนี่ยที่ผมคุยกับเพื่อนๆเนี่ย
ประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแพ้ผู้หญิงเอาใจ
อยากทานอะไรปะคะ

คือแบบส่วนมากผู้ชายแพ้ความเอาใจนิดหน่อย
คือบางทีคุยกันเฮ้ยเออเขาดีนะเวลาเราไม่สบายก็มาดูแลเนี่ย
ตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่เคยเลยเนี่ย
เอายามาให้เอาน้ำมาให้นิดหน่อยมาคอยดูแล
ซึ่งผมว่าผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันมันไม่มีสิ่งนี้
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดคือความเอาใจใส่นิดๆหน่อยๆ
เวลาผู้หญิงทำอะไรให้อย่างนี้ผมว่าผู้ชาย

ได้ใจเพราะว่ามันบางบางทีมันไม่เคยได้อะ
มันก็จะแบบเออมีคนห่วงเราด้วยนะ
มันคือสัญชาติยานของผู้ชายกับผู้หญิงแหละที่เขาถึงทำให้อยู่คู่กัน
เพราะว่าผู้หญิงก็มีส่วนหนึ่งที่แบบผู้ชายขาด

แต่พรุ่งนี้เราจะอยู่กันเต็มยาวเลย

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณคัต เตอร์สวัสดี ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป